ชาวราศีกุมความรัก
โสดที่กำลังมองหาคนมาคู่ใจ
ก็จะได้พบคนดีคนงามสะดุดใจ
เป็นช่วงเวลาที่เหมาะแก่การริเริ่ม
คนมีคู่มีเรื่องไม่เข้าใจกัน
จะมีโอกาสดีให้คืนดีกันปรับความเข้าใจกันได้

เคราะห์ของท่านอยู่ใกล้ทะเลแม่น้ำลำคลองถนนหนทางน้ำท่วมขัง

งดการเดินทางทางน้ำได้ก็จะดี
ส่วนสุขภาพจะเกี่ยวกับโรคประสาททั่วไป
เจ็บเท้าข้อเท้าแพลง

ช่วงนี้มีเรื่องเครดิตหนี้สินเข้ามาเกี่ยวข้อง
เดือดร้อนเพราะบริวารลูกน้องลูกหลานนำเรื่องให้ต้องเสียเงิน
ไม่ควรค้ำประกันทางการเงิน
หรือให้ใครกู้ยืมเงินจะเดือดร้อนในวันข้างหน้า

ช่วงนี้งานขัดหูขัดตาผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่จึงให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลน้อย
มีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับลูกน้องบริวาร
ไม่ควรใช้อำนาจรุนแรงเพราะจะทำให้คนใกล้ตัวกลายเป็นศัตรู
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์